งานนี้ก็วุ่นวายไม่แพ้กันค่ะเพราะว่าเจ้าลิงจ๋อเนี่ยมันมาป่วนที่โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนแห่งนี้นี่เดือดร้อนไปหมดแล้วคุณผู้ชม
คือโรงเรียนเทศบาลวัดแสนศุกร์ตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
มาแล้วจ๋อนั่งรออยู่ตรงนี้
ลิงกังเพศผู้ตัวสีดำเนี่ยอายุสักสองสาม
ปีค่ะ อาการมันดุร้ายแล้วมันก็ปีนป่ายโลดผลแบบนี้โอ้โห ครับ

โอ้โหแล้วมันก็เดินไปทั่วโรงเรียนเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาอารมณ์ว่าไม่เกรงกลัวใครไม่ไปสนใจใคร
คาดว่าอย่างนี้ค่ะมันน่าจะแตกฝูงมาจากวัดไก่อำเภอมหาราชจังหวัดอายุทยานู่นเลยนะ
เป็นลิงมีปัญหาไม่สามารถเข้ากับตัวอื่นได้

ไม่ขนาดนั้นเออมันคงหลงฝูงมายังไงนี่แหละ
แล้วมันก็มีอาการตื่นกลัวและดุมากเลยทีเดียว
คุณครูและผู้ปกครองก็กลัวว่าลิงตัวนี้มันจะไปทำร้ายนักเรียนในโรงเรียน
ซึ่งก็เป็นเด็กเล็กอะค่ะอนุบาลถึงชั้นประถมเท่านั้นเอง
ก็เลยต้องปิดประตูห้องเรียนปิดหน้าต่างเพื่อป้องกันไม่ให้ลิงมันเข้าไปได้

ก็บอกว่าเห็นลิงมันเข้ามาในโรงเรียนตั้งแต่เมื่อวานนะ
ก็เลยประสานไปยังเทศบาลค่ะให้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดู
นี่ตำรวจมาแล้วตำรวจ มาแล้ว เออ โอ้ดูมันดิ เออ คือมาคุมเข้มแบบนี้เลยอะ มันไต่ทุกเสาทุกตึกเลยค่ะ มันป่วนไปจริงๆแล้วไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ไง ก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดไต่เสาธงเหรอ ครับ นี่ นี่นี่ตำรวจเจรจาเลย มาละ ไม่ได้เจรจากับคนร้ายน่าจะเจรจา
กับลิง อันไหน ยากกว่ากันคุณว่า เอาคนร้ายคุ้มคลั่งกับเจรจากับลิงอะคุณว่า ตำรวจปวดหัวเรื่องไหน เออ ผมเออ ผมว่าปวดหัวกับลิงมากกว่านะนั่นน่ะสิก็ต้องมากันหลายคนหลายนายแบบนี้เลยนะคะครับ

งวดอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ให้เข้ามาดูแลจากเนี้ยก็ต้องประสานต่อไป
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ให้สายตรงให้เขามาจับลิงดีกว่าเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในที่ปลอดภัย
ต่อไปก็จะได้ปลอดภัยทั้งกับลิงด้วยแล้วก็เด็กรวม